ยังอยู่กันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยนะคะหลังจากมีมติมาค่ะว่า
ก็เลยทำให้เกิดกระแสข่าวในโลกโซเชียลนะคะ
ว่าทีมการท่าเรือรู้เรื่องนี้มาก่อน

ซึ่งล่าสุดทีมการท่าเรือก็ออกมาปฏิเสธค่ะ

แถลงข่าวค่ะที่บริษัทเมืองไทยประกันภัยถนนรัชดาภิเษก
โดยชี้แจงนะคะว่ามีความรู้สึกปะปนกันค่ะ
ดีใจที่อาจจะได้เล่นในหลีกสูงสุดต่อไป
และแปลกใจที่ลือกันในโลกโซเชียลค่ะว่า
การท่าเรือรู้ล่วงหน้าเรื่องการเพิ่มทีมค่ะ
พร้อมทั้งยืนยันด้วยนะคะว่าได้ติดต่อกับนักเตะทุกคนที่เปิดตัวมาแล้วก่อนหน้านี้
โดยยังไม่ทราบเรื่องการเพิ่มทีมมาก่อน
ซึ่งทั้งหมดก็เป็นการตัดสินใจแบบนวลพันสไตล์
ทันทีที่วางเป้าหมายว่าจะเลื่อนชั้นในปีเดียวค่ะ
โดยมาดามแป้งก็ย้ำอีกนะคะว่าการท่าเรือพร้อมเคารพกติกา

ก็บอกว่ารู้สึกว่าไม่ยุติธรรมค่ะ
เคารพว่าถ้ามันจะกลายเป็นมี ยี่สิบ ทีมเพื่อให้ไปเป็นเลขคู่ผสมกันให้ลงตัวเนี่ยนะคะ
แป้งก็คิดว่าแป้งเป็นทีมที่สมควรจะอยู่ในหนึ่งในยี่สิบ
ด้วยคะแนนอย่างเป็นธรรมของการแข่งขันปี สองพัน